ส่วนข่าวนี้ค่ะมาดูหน่อยครอบครัวนี้คือเขาทำธุรกิจพวกให้เช่าโต๊ะให้เช่าเต็นท์ ครับครับ
ผัวน่ะไม่ค่อยกลับบ้านหรอกแต่พอกลับมาเห็นภาพบาดตาบาดใจว่าเมียน่ะ
อยู่ในบ้านกับลูกจ้างที่รับจ้างขนโต๊ะกลางเต็นต์น่ะ ครับ
แล้วผัวไม่พอใจเอามีดมาแทงค่ะ
แทงลูกจ้างจนตายเลยอะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณผู้ชมตำรวจที่สพขุนทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
เหตุการณ์แทงกันตายในบ้านบ้านนี้เนี่ย
คือไปดูตรงข้างโซฟาตรงบันไดขึ้นชั้นสองเนี่ยนะคะ
ที่นอนอยู่เนี่ยคือนายพงศธรช้างน้อยอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพคือจมกองเลือดแล้วอะค่ะแล้วแผลเนี่ยโดนแทงที่หลังแผลหนึ่ง
ที่หน้าอกอีกแผลหนึ่งคนที่ทำคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือใคร
คือนายสุธินอินทรัพย์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นสามีของนางสาวจินตนา
เส้งบุญตังอายุห้าสิบสองปีนางสาวจินตนาเนี่ยก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้
เขาทำธุรกิจพวกโต๊ะให้เช่าโต๊ะให้เช่าเต็นต์แบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุนะฝั่งสามีที่ก่อเหตุขับรถกระบะ
เพราะว่าตอนนี้หนีไปอยู่ยังตามตัวไม่เจอนะคะ
ทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าเก้าเก้าเก้าสองทะเบียนสุราธานีขับกระบะหลบหนีไป
ถามจากการสอบเบื้องต้นเนี่ย เขาบอกว่านายสุทินเนี่ย
คบหากับนางสาวจินตนาเจ้าของบ้านนี่แหละแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ปกติฝ่ายชายก็จะไปไปมามาและไอ้วันที่เกิดเหตุน่ะ
ฝ่ายชายมาเห็นภาพบาดตาบาดใจไงเพราะว่านายพงศธรเนี่ยเป็นลูกจ้าง
รับขนโต๊ะกางเต็นท์แล้วทำไมอะมาอยู่ในบ้านกับเมียข้าได้ยังไง
หวงสิหึงสิเลยเอามีดมามาก่อเหตุแทงพงศธรจนพงศธรตายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เชิญตัวนางสาวจินตนาที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็อยู่ระหว่างการตามตัว
ผู้ก่อเหตุคือนายสุธินเพราะว่าตำรวจบอกนะน่าจะจับตัวได้เร็วนี้
คือตัวผู้ก่อเหตุเขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่างค่อนข้างมีตังค์เลยค่ะ
นี่นี่อันนี้ตัวผู้ก่อเหตุนะคะครับ